ต่อเนื่องกับเรื่องของคนที่ถูกเลือก

แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นไม่ใช่ดิฉันแน่นอนนะคะ
ดิฉันขออ่านชื่อของคนที่ถูกเลือกให้ถูกรางวัลที่ห้าสองใบกันก่อนเลย

เป็นอาจารย์ศักยันต์
อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐมนั่นแหละค่ะ
โอ้โหถูกรางวัลตั้งสองใบรางวัลที่

ขอพรกับพ่อปู่ฤาษีแล้วก็ อธิษฐานบอกว่าถ้าได้โชคใหญ่รอบนี้นะ จะเอาข้าวสารเอาน้ำดื่มเอาสิ่งของเครื่องใช้มาถวายพ่อปู่นะ หลายคนถามว่าเอ๊ะรางวัลที่ห้าก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มาก แต่ว่าเขาบอกว่าก็ปกติแล้วถูกแบบเล็กๆน้อยๆไงเลขท้ายสองตัวอะไรแบบเนี้ย ครับอืมเออ เฮ้ย คุณอย่าไปบูลลี่รางวัลที่ห้า ทำเล่น หลักหมื่นนะครับ เออ เออ ก็ใช่
สองใบอะน่าสองใบก็อุ้ยสี่หมื่น ว้าย

แต่ถ้างวดหน้าเอาอะไรต้องดูนี่
ไปกระซิบพ่อปู่อีกสักรอบค่ะ

แล้วจะกลับมาแก้บนอีกค่ะ

ขอขยับขึ้นเป็นรางวัลที่สี่หน่อย
ให้เลย โอ้โหไกลเหมือนกันเนอะ

เอาเป็นว่าเอาตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
แต่ย้ำว่าเป็นเรื่องของดวง
ส่วนใหญ่นะขออีกทีขอเบิ้ลเนี่ย

ไม่ค่อยชัดอะค่ะ